ไปดูต่อกันที่อาร์มชุติมากันบ้างดีกว่าค่ะเรื่องนี้ต้องแสดงความยินดีกับเธอนะคะ
ทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตก็จริงแต่ว่าวันนี้วันดีก็มาถึงแล้ว
บอกว่าสบายใจโล่งใจไปได้เปราะหนึ่งค่ะเธอเรียนจบระดับปวสแล้วนั่นเองนะคะ
หลายคนไปร่วมแสดงความยินดีทั้งในโซเชียลของเธอแล้วก็ไปที่งานด้วยนะคะ
วานนี้หายเหนื่อยแล้วตอนนี้จบปวสที่วิทยาลัยเทคโนโลยี เอ็นเทคนะคะ
สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจมีเหล่าแฟนคลับแล้วก็คนสนิทมาร่วมแสดงความยินดีมากมายนะคะ
โดยเฉพาะนักร้องหนุ่มคนสนิทท็อปมซอค่ะหอบดอกไม้ช่อใหญ่มานี่หนุ่มคนนี้เลยนะฮะ
แล้วก็พวงมาลัยเงินที่นำแบงค์พันธุ์มาร้อยต่อกันโอ้โหดูจากตาเปล่านับดูเขาว่าน่าจะเคาะได้คร่าวๆสักหมื่นนะหลักหมื่นนะ
ไม่ใช่แค่หมื่นเดียวหลักหมื่นนี่แค่ของขวัญจบปวสอนะคุณผู้ชม
บันเทิงไทยรัฐเราได้โทรศัพท์ไปสอบถามผู้จัดการส่วนตัวนะคะ
บอกเลยว่าน้องอาร์มดีใจสุดเลยที่เรียนจบ
แล้วก็ตอนนี้กำลังวางแพลนเรียนต่อปริญญาตรีด้วยค่ะ
สู้นะจ๊ะสาวน้อยคนเก่ง
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของศิลปินที่แบบโอ้โห
ทั้งตั้งใจทำงานแล้วก็ไม่ทิ้งเรื่องการเรียนนะคะ